เขาเรียกเจ้าแมงตัวนี้ว่าแมงเวียดหรือว่าแมงวาด
แล้วมันเป็นยังไงอะแมงเวียดแมงวาดไปดูกันค่ะ

จับตาจับตาจับตา เร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว มานั่งปรบมือ แค่นี้เหรอแค่เหรอ เอ้า

ไอ้แล้วไม่ใช่แค่ปรบมือมีตีกรอกเคาะไม้อะไรด้วย
ดิฉันเห็นเขาปรบมือดิฉันก็ปรบมือให้เขาอะค่ะ
ก็ไม่รู้เขาทำยังไงแต่เขาเรียกกันเนี่ย
ตีเกราะเคาะไม้เคาะมือตบมือแบบนี้
เพราะเขาทำแบบนี้แล้วแมงมันจะมาหาคุณยังไง

คือปกติถ้าเราตบอย่างนี้ยุงบินหนีแล้วนะ ใช่ไง
แต่อันนี้ตบอย่างนี้ไปเรื่อยเนี่ยแมงจะบินเข้ามาหา

เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่เขาสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น
การตีเกราะเคาะไม้เพื่อเรียกแมง

แมงปีกอ่อนหรือเรียกเคาะเวียด
หรือคล้ายกับตัวจักรจันทร์นะคุณ
เขาบอกว่าเคาะเรียกแมงจักรจันทร์
ซึ่งหนึ่งปีจะมีครั้งเดียว
เฉพาะช่วงเดือนนี้เดือน๓ไปจนถึงเดือนสี่
ก็คือถ้าเดือน๓เดือนสี่ไทยก็เหมือนกุมภามีนา

มันจะมาเยอะในช่วงนี้แมลงปีกอ่อนเนี่ยนะ
คือมาเคาะเวียดหรือเรียกเวียดตีเวียดกันแบบนี้นะคะวิธีการเคาะเวียดเนี่ย
ต้องหากิ่งไม้ใช่ไหมจะเป็นทางมะพร้าวดอกย่าอะไรอย่างนี้เอามาปักกลางลาน
ก่อนจุดไฟตรงกลาง
จุดไฟอันนี้สำคัญเพราะอะไรเพราะล่อแมลงล่อให้

เขาเรียกกันอย่างนี้เวียดเนี่ยคือคำเรียกแมลง
ล่อให้เวียดเนี่ยมาเล่นไฟแล้วก็เคาะไปเคาะกันลา
เคาะไม้ปรบมือตบมืออะไรว่าไป
ให้เกิดเสียงดังและให้เวียดมันบินเข้ามาหาแสงไฟ
เออมันก็จะบินเข้ามาแบบนี้นะไปดูคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่า
เขาบอกว่าเพิ่งจะเคยเห็นนะว่าเคาะอะไรเสียงดังแล้วมันจะบินมา
คุณดูน้องคนนี้เห็นไหมตบโอ้โหแบบจับกันแบบไม่ทันเลยอะ
บินมาแบบเยอะทะเวียนเยอะแยะไปหมดเนี่ยเดี๋ยวเข้าหูเข้าหัวไปหมด

บินมาเองหลังจากที่เคาะหลังจากที่ได้ยินเสียงอะ
บางคนเขาคอมเมนต์บอกว่าเคยจับตอนเด็กที่ภาคเหนือเขาจะใช้ต้นไม้กวาด
หลายคนบอกว่านึกถึงตอนเด็กมากเลยนะคะที่ได้เห็น
บางคนเขาใช้ต้นไม้กวาดแต่ที่นี่เขาใช้ทางมะพร้าวนะคะ
ขอบคุณผู้ใช้งานติ๊กต๊อกช่องนี้ด้วยนะคะ
จุดไฟเคาะเวียดเนี่ย